ส่วนอีกหนึ่งหนุ่มค่ะก็บอกเลยว่าเห็นพี่น้องเดือดร้อน
เห็นประชาชนเดือดร้อนควบมอไซค์เลยดีกว่า

แล้วก็กลุ่มคนที่ดูแล้วว่าขาดแคลนทุนทรัพย์จริงในการซื้อหน้ากากอนามัย
สุดสัปดาห์ที่ผ่านมานี่เองพี่อาร์ตแล้วก็เพื่อนค่ะ
ขี่รถจักรยานยนต์ยี่สิบคันนะไปกันเป็นแก๊งเลยคุณ
นำหน้ากากอนามัยเจลแอลกอฮอล์พร้อมด้วยข้าวเหนียวหมู
เอาไปแจกพี่น้องประชาชนที่ไม่มีที่อยู่อาศัยนี่แหละ
ไปตามจุดสถานีขนส่งหมอชิดริมถนนพะหนโยธินค่ะ
ใครผ่านไปผ่านมาสัปดาห์ที่แล้วนั่นจะได้เจอกันนะฮะ
จตุจักรด้วยก็พี่แกก็แพ็คกันมาเป็นถุงประมาณร้อยชุดค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็ย้ำกับเพื่อนเลยนะว่าดูเอานะว่าจะแจกเฉพาะคนที่เขาไม่มีกำลังทรัพย์แล้วก็เดือดร้อนจริง
บันเทิงไทยรัฐเห็นแบบนี้ขอชื่นชมน้ำใจของพี่อาร์ตพระสุทธิ
แล้วก็เพื่อนชาวแก๊งนักบิดทุกคนด้วยนะคะ

สองคนก็ว่างนะถ้าเกิดว่าอยากจะใช้ไปช่วยแพ็คข้าวเหนียวหมูก็ยินดีนะคะพี่